กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เปลี่ยนพลิกฟื้นคืนโลกสีคราม
คำขวัญประจำวันสมุทรโลก หรือว่าวันทะเลของโลกนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ แปด มิถุนายนของทุกปีค่ะ
เพื่อที่จะให้เกิดความหวงแหนอนุรักษ์ใต้ท้องทะเล และก็เป็นการลดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล
ในวันมหาสมุทรโลก เป็นวันสำคัญของโลกนะคะ
ที่ได้มีการกำหนดขึ้นในคราวของการประชุมสุดยอดระดับประเทศผู้นำว่าสิ่งแวดล้อมและก็การพัฒนาที่ประเทศบราซิล
แล้วก็ต่อมานะคะมีองค์การสหประชาชาติ
ได้เริ่มต้นวันมหาสมุทรโลก หรือว่าวันทะเลโลกอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เพื่อเป็นการดูแลและก็อนุรักษ์มหาสมุทรทั่วโลกนะคะ อีกทั้งเป็นการเรียกร้องให้ทั่วโลกค่ะ
ได้อนุรักษ์ทะเลและหากว่ามีการใช้ทรัพยากรทางทะเลจนหมด
จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสภาวะอากาศที่แปรปรวน เกิดให้เกิดความเสื่อมโทรมต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ความปลอดภัยทางทะเล หลังจากที่พบว่าขยะในทะเลนั้นนะคะ
ส่งผลกระทบมหาศาลต่อสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเรือหรือว่าเครื่องมือการประมงค่ะ
ตลอดจนส่งผลเทียต่อสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่หายาก
อาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บจากการกินขยะโดยเฉพาะขยะพลาสติกนะคะ
ทำให้สัตว์ทะเลนั้นต้องตายอย่างมหาศาล จึงหวังอยากจะกระตุ้นให้คนไทย
แล้วก็ทั่วโลกค่ะได้หันมาอนุรักษ์ใต้ท้องทะเล
เนื่องในวันทะเลโลกหยุดพฤติกรรมในการสร้างขยะ
ปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์หวงแหนใต้ท้องทะเลไทย
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของขยะใต้ท้องทะเลอย่างจริงจัง
เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์การทำลายถิ่นฐานธรรมชาติ
การเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศความอุดมสมบูรณ์สวยงาม
และความยั่งยืนตลอดไปเพราะฉะนั้นหากทะเลไทย
ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่มนุษย์อย่างเราคงจะไร้สิ่งมีชีวิต
หรือว่าไร้ชีวิตเฉกเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ